สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะคุณผู้ชมคะระยะนี้อากาศค่อนข้างดีนะคะแล้วก็มีวันหยุดหลายวันด้วยท้องฟ้าใสอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพแบบนี้เลยค่ะเพราะฉะนั้นเหมาะที่จะพาคู่รักไปท่องเที่ยวนะคะเรามาตรวจสอบสภาพอากาศเพื่อการท่องเที่ยวตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์ค่ะคุณผู้ชมคะสภาพอากาศ

สอง เมตรค่ะ เพราะฉะนั้นในระยะนี้ใครมีเสื้อกันหนาวหยิบออกมาใช้ได้เลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน รักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะที่ประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ เกิดทอร์นาโดขนาดใหญ่ พัดผ่านทะเลทรายนะคะ อย่างที่เห็นแบบนี้เลยใหญ่มากแล้วก็ดูดเอาทรายขึ้นไปบนฟ้าแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยมี
ที่ส่วนใหญ่เป็นทะเลทรายค่ะสภาพอากาศระหว่างวันมีสภาพอากาศแปรปรวนค่ะกลางวันร้อนจัดๆเลยตกค่ำไปอากาศเริ่มหนาวเย็นนะคะและในแต่ละปีเนี่ยก็มีฝนตกน้อยด้วยและนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้สวัสดีค่ะ